จับยามสามแต้ม ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะ
สวัสดีครับ พบกับรายการจับยามสามแต้มของเรากันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ
วันนี้ก่อนอื่นเลย ขอแสดงความยินดีกับแฟนบอลลิเวอร์พูล
ที่ กำลังกลับมาลุ้นพื้นที่ ยู ซี แอล อีกครั้งแล้วนะจ๊ะ
ยังไงครับทำไมคุณอยู่ๆคุณแย่งปกติผมเป็นคนเปิดรายการทำไมอยู่ๆคุณแย่ง
ผมก็เลยรู้สึกปราบปลื้มและแม่มองเห็นท่านทั้งสอง

นี่นี่ผมจะบอกอย่างนี้ก่อน นี่ผมดูตารางณปัจจุบันเลยนะ

นิดหน่อยก็ยังถือว่าอยู่ใน ทีมอะไรนะไอ

อืมเขาขอคืน ผมผม

ไม่ก็บอกไงก็ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่พื้นที่
อะอะอะไหนไหนละอะ ครับ

ผมผมถามพี่แจ๊กกี้ก่อน ในทางทฤษฎีอะพี่แจ๊กกี้มันเป็นไปได้แหละ

ไม่แน่เพราะลิเวอร์พูลมันไปเยือนเวสต์แฮมใช่ป่ะ อ่า
ลงแต้มเนี่ยมันก็ต้องนิดนึงเพราะว่า

แต้มขออภัยครับ สามสิบเอ็ดนัดสามสิบเอ็ดนัดเท่ากัน

สามสิบ ใช่ใช่ใช่ใช่ครับใช่

ได้เข้าชิงอย่างน้อยเป็นผู้เข้าอะไร
อย่างน้อยได้เข้าชิงดีกว่าเข้าชมครับผม

ออกนอกหน้าจนเกินไปโทษทีโทษโทษโทษโทษ
อยากให้พูดอย่างนี้ตอนตอนแมทที่เข้าไปเจอ

ปีนี้ เออว่ะ ตบครบจริง
ตบครบ นะ อะอะอะ เออ ก็
ก็ถือว่าคือตอนนี้เอาจริงก็
เชื่อว่าทางทางสตาฟโค้ดแล้วก็นักบอล

ลิเวอร์พูลก็เหลืออีกประมาณหกเจ็ดนัด มัน อ่ามันเจ็ด นัด

มันไม่ได้กลุ่มชะตาชีวิตตัวเอง

สู้ของเราเหนื่อยของเราเราก็มีสิทธิ์ได้
ใช่ไหมแต่ตอนนี้มันต้องไปพึ่งสเปอร์เนี่ยนิวคาสเซิลก็เพิ่งอัดสเปอร์ไป เพิ่งอัดเละเทะเลย

คราวนี้ก็เลยกลายเป็นนิวคาสเซิลแมนยูสเปอร์อะมีวิลล่าโผล่ขึ้นมา ยังอ่าประมาท มีวิลล่า นี่ยังไม่นี่ยังไม่นับไบตงไบตันที่
ก็มีหกคะแนน ในอากาศลอยอยู่ ล่องลอย คือไม่แข่งมันเป็น ศูนย์ไง เออ ฟุตบอลไม่แข่งมันคือศูนย์นะ อ่า มี มีมีมีแต่ แต้มที่มันลอยอยู่ ครับตอน คือ อ่า คือตอนเนี้ยอืม โอ้ กำลัง อ่า อ่าอ่า ใช่ใช่ใช่ใช่ อ่า
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นแฟนเชื่อว่าทางลิเวอร์พูลก็ดูจะไม่ค่อย

มันเหมือนมันเหมือนถ้าถามแฟนแมนยูว่า
ยังหวังลุ้นแชมป์อยู่ไหมอะ มันมันก็คล้ายๆกันอะมันมัน ทางทฤษฎียังเป็นไปได้
ไม่น่าจะคิดเรื่องลุ้นแชมป์นะ ก็ใช่ไงมันก็คล้ายๆกับเราว่าแบบเออจริงๆ ตอนเนี้ย
จากว่าเกี้ยกูเปิดตอนเนี้ย

คือเราก็มองอ่าโอเคเรื่องแต้มมันก็เป็นความยาก

ดูการเล่นกองกลางกับกองหลัง

กองหน้ากลับมาครบแล้วก็ยิงประตูต่อเนื่อง

แต่กองกลางกองหลังกองกลางนี่คือไฟเขียว

อะไรเงี้ยดูที่เล่นกับฟอเรสเราก็เห็น

เราเอากองกลางออกให้หมดไม่ต้องให้มันลงเลย
ก็มีหน้ากับหลังไปเลยไหนก็มันไฟเขียวอยู่แล้ว

เรามีกองหลังตัวลุกอยู่แล้วเราจะไปกลัวอะไร
ต้องถามพี่แจ็คกี้ด้วยว่า เป็นไงครับแบบ ว่า
เออตำแหน่งใหม่ตำแหน่งใหม่ คือเขา ตำแหน่งใหม่ของ

เขาก็ให้เล่นมาหลายครั้งแล้วนะตั้งแต่ปีแล้ว
แต่มันอาจจะยังดูไม่ไม่เด่นชัดเท่ากับสองสามนัด อ่าสองสามนัดที่ผ่านมา
เอาคายวอคเกอร์บ้างแต่ก่อนมีการเซโล่ใช่ไหมที่ยังอยู่
หรือซินเชนโก้ที่เคยอยู่เขาก็จะเล่นตำแหน่งก็เรียกอะไรกึ่งกองกลางกึ่งแบ็ค

เทนต์เขามีจุดเด่นคือเขาเปิดบอลแม่น

เปิดบอลแม่นกว่าแล้วก็ทั้งสั้นและยาว

ตรงนี้มันก็มีประโยชน์
แล้วครอปก็พยายามเหมือนเขาพยายามแก้

ยังไงก็ไม่หลุดไงยังไงก็ไม่เพราะไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว แก้แก้ด้วยวิธี

เหมือนพอได้เล่นแล้วมันมีความมั่นใจ ใช่

ไม่โดดเด่นแต่ว่าไม่มีอะไรเสีย

ผมว่าอันนี้ดูดูเหมือนพออยู่พอพอ
โจต้าก็เหมือนนั่งสำรองนาน อ่า

คิดว่าก็คิดว่าเขาเป็นเด็กสร้าง

พอไปเล่นมันก็เงื้องะแต่ พอได้เล่น อ่าเล่น เรื่อยๆเล่นเรื่อยๆใช่ไหม เออ อืมครับ แต่ผมแต่ผมกลับรู้สึกว่าจริงๆอย่างโจนส์อะเล่นได้หมาย ถึงว่าเล่นได้ เลยแต่แต่ ด้วย นู่นนี่ นั่นด้วย อืม อ่า อืม

คือจริงเขาเล่นปีกไง

ครอปจับมาเล่นเป็นกองกลาง มันก็จะเคอะเขินนิดนึง ใช่ เออมัน
อาจจะได้ประมาณนึงแต่ว่าเหมือนกับไม่ได้ตำแหน่งที่เขาถนัดที่สุด เออใช่นั่น

อาจจะเกิดก็ได้เพราะช่วงแรกที่เข้ามาเขาก็ดีเลยก่อนจะเจ็บยาวไปอะ
เรารู้สึกว่าเนี่ยเป็นเด็กตัวใหม่ที่เราอยากได้

ตอนนี้เหมือนลิเวอร์พูลก็เริ่มถ่ายเลือดแล้วก็สร้างทีมใหม่ มัน ครับ
ว่าช่วงเวลาที่เหลือยังย้อนไปที่คำถามว่า

จริงปีนี้ถล่มแมนยูเจ็ดศูนย์นี่จบแล้ว

เอ้ามันเนี่ยผมบอกแล้วว่าผมมาเถอะกัส
การ์ดไหนของคุณคุณจะได้กี่แชมป์ไม่รู้
แต่ผมวางการ์ดเจ็ดศูนย์ยังไงคุณก็โดน
กูรู้สึกแย่ยังไม่รู้เลย เปิด เรื่อง เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว

ไฟล์แฟนหงในเฟซส่วน ใหญ่นะรูปเจ็ด ศูนย์ อ่า อ่า
ไปดูเลยผมให้ เก้า สิบเปอร์เซ็นต์ใจเย็นอย่าเพิ่งดีสำหรับวัน นี้ นะครับ กราบลาแล้วครับ
ให้ถึงตาผมบ้างถึงตาผมบ้างเนี่ยผม
นานนานนี่ผมจะมีคู่ขาลิเวอร์ฟูล
เราคุยกันตั้งนานลืมแนะนำตัวแขกรับเชิญเลย ไม่หรอก

ก็เห็นแบบนานทีแฟนหง

นั่นเองก็เลยแบบให้คุยกันยาว

เทปที่แล้วพี่ปูมาไงพี่จอมมา พี่จอมมา

คอนเฟอเรนซ์เลย เขาเขาถามว่าแบบไม่สนใจแบบ

ที่สี่เรามันถ้วยใหญ่แล้วเราไปไม่ได้

อย่างปีนี้คุณก็เล่นไหมเหรอ?
ตกรอบไปเนี่ย

ไม่ควรไม่ควร แล้วมันเดินทางไกลด้วย

ค่นั้นนะ เออแต่ระแวกเนี้ยมัน บินสองเนีย ระแวกแบบเออ

ได้รับแข้ง แต่ว่าเราเราน่าจะ เพราะยังไงได้เจอทีมใหญ่แน่ เมื่อกี้หยอกเล่นนะหยอก
ต่อให้ลงไปเราก็อาจจะไม่ได้หรอก

ก็มีผมว่ามันก็ไม่ง่าย ก็ไม่ง่ายเหมือนกัน

เต็งหนึ่งเลยนะโอ้โห ตอนแรกอะหวังว่าเต็งหนึ่ง

กองหลังมันยังไงลูกง่ายๆนะ ไอ้ผมถามก่อน

นัดนั้นอะไม่ได้ดูแต่มาดูไฮไลท์

มึงจ่ายไปแบบปุ๊บแล้วแม็กไกวก็แบบ

ท่าประจำเขาพี่แจ๊คเสยผม

ไม่แต่มันก็ไอ้ลูกนั้นมันต้องรับผิดชอบร่วมกัน
เตะบอลแป๊กลูกนะ อ่าใช่ใช่แต่ก็คืออย่างอะ เอฟ เอ ครับที่ผ่านมารอบรองอะเขาก็แก้ตัวได้
เพราะว่าแมคไวท์ไม่ได้ลง

วารานมีลุ้นเขาบอกถ้าตามข่าววาราน
เขาบอกมีลุ้น วารานได้อยู่

ถ้าสมมุติมันฟิตจริงหรือนู่นนี่นะไม่ฟิต
พูดนี่ไม่กลัวแมนซิตี้เลยเหรอ อืม

แต่เราพูดแบบ ขอมีลุ้นเล็ก
ล็กแบบมีความหวัง

เขาก็บอกนี่เขาก็จบไปแล้วหลาย

เขาก็จบ ตั้งแต่ คารา บาวคัพ ไปแล้วจบกับอ่าคารา บาวครับ ไปแล้ว
เขาบอกว่าเขาได้แชมป์เดียวเขาโอเคแล้ว

คุณ อ๋อไม่ใช่เหรอ

เอาจบแค่ลำดับสี่ก็เป็นเพียงพอใจแล้ว

ไปทางมักน้อยซะแล้วไปทางมักน้อยซะแล้ว แหมจบ
จบสี่อะไรก่อนนั้นที่ยังมีลุ้นสี่แชมป์อยู่เลย

กูกลัวโจรทัวร์เลย
กูก็ทัวร์ลงประมาณนึงแล้วแน่ๆเลยเนี่ย อ๋อของอย่างนี้ มันจะอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
อย่าไปกลัวเหรอครับ กลัวต้องนิ่ง
สยบมารสยบหมาไป เอ้า

มีสุนัขมาเยี่ยวรถที่โคนเขา

ในฐานะที่พี่แจ๊กกี้เป็นแฟนลิเวอร์ฟูลแบบแบบเดนตายหนึ่งคนอะ
แล้วเวลาพี่ภาคอะ พี่ พี่ทำยังไงวะไปแบบให้มันไม่
ไม่ก็มันมันเราทำงานอะนะ เราจะมาทุบหม้อข้าวตัวเองไม่ได้ถูกปะล่ะ เออ
ถ้าเราจะแบบไปออกอาการไปเข้าข้างอย่างนี้คนดูก็ไม่ศรัทธา
คุณจะมาทำหน้าที่นี้คุณก็ไปเป็นแฟนบอลดีกว่า
แล้วสวมหมวกแล้วสวมหมวกสองใบก็เป็นแฟนกับ
พอเราทำงานเราก็สวมหมวกใบที่เป็น
แล้วเวลาเวลาโดนยิงเวลามันหงุดหงิดมันต้อง
โชคดีอย่างคือเราเป็นส่วนใหญ่จะเป็นปักสอง
ภาษณ์กับบิ๊กจ๊ะหรือว่าพี่หนุ่ยเอกราชอะไรอย่างนี้.
เราไปปากสองไงเราเด็ก ก็สบาย อ่า
เราก็แค่เสริม ว่าดูจากภาพช้านะครับอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไปแบบไปตื่นเต้นมากก็ไม่ได้ เราเสริมไป
เพราะมันเขาตื่นเต้นไปแล้ว
เราเลยเราเลยโชคดีตรงนั้น ปากแรกเขาตื่นเต้นเขากับเกมไปแล้ว

ฝรั่งปากแรกก็เป็นอย่างเป็นพวกเราพวกพี่หรือพี่จ๊ะอะไรก็แล้วแต่

เวลาภาคบอลนอกโอเคแต่บอลไทยไม่มีปัญหาหรอก

บอลนอกเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าต้องใช้พวกนักข่าวสองคน
อาจจะไม่ค่อยเหมือนที่ที่ฝรั่ง อ๋อ

อย่างพี่แจ๊กกี้อย่างทุกคนที่มันเชียร์อยู่แล้ว
คือคนดูบอลคนภาคบอลทุกคนมันต้องดูบอลอยู่แล้ว

แต่มันก็มีข้อเสียพอคนรู้ว่าเราเชียร์เนี่ย

เราก็ไม่ได้ว่าจะต้องไปเข้าข้างคนมันจะจับตา คนมันดูไอ้นี่ อ่าคนเหมือน อ่าเหมือนพี่บิ๊กจ๊ะพี่บิ๊กจ๊ะภาคเงี้ย
ก็จะนี่แมนยูก็จะโดนบ่อยนะ
ก็จะโดน อืมอ่าใช่เออเพิ่งเข้าใจว่าปากสองเออ ข้อมูลตรงนี้อ๋อเออ คนที่เป็นปากหนึ่งจะเหนื่อย

เขารันเกมไป ตื่นเต้น

เราก็ไม่ต้องแสดงอาการเลย อ่า
ทำอะไรก็ไม่ได้เนอะมันโอ้โหมันได้แค่ได้แค่ต้องนิ่ง
มือ ควบคุมตัวเองไงเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเพราะถ้าเราทำไม่ดีนี่ มือมันออกไป
มันเหมือนก็อย่างที่บอกมันทุบหม้อข้าวตัวเอง ครับ
เขาเขามีอันนี้ผมผมถามไม่รู้ไม่รู้ถามได้ไหมถ้าถ้าถามอันท่านนี้บอกว่าถ้าไม่ได้ตัดออกนะ เขาเขา อ่า
เขามีเลือกไหมพี่แจ๊กกี้ว่าแบบ คนนี้เชียร์ลิเวอร์พูลจะพยายาม ไม่ขนาดนั้นใช่ไหม อ๋อไม่ไม่
เขาก็เลือกตามตามคิวตามอะไรไป

ไม่ได้ว่าคนนี้ไม่ใช่ ตามคิว อ๋อ เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่เรา
เป็นอะพี่บิ๊กจ๊ะพี่หนุ่ยเอกราช หลักๆเลยนะพี่เอ็ดดี้วีรศักดิ์อะไรเงี้ย มันก็มีอยู่สามคู่เขาก็จัดว่าเวลาภาคมัน ครับ ครับ
มันมีเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวใช่ไหมเดี๋ยวหกโมงเดี๋ยวมี สี่ทุ่มสามทุ่มอะไรเงี้ย

อันนี้ถามส่วนตัว พี่แจ็คกี้เคยพากย์แล้วแบบตั้งแต่ พากย์ทรหดอะตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงเยอะสุด
ก็ก็สามคู่นะ ก็จะ อยู่ก็คือทรูวิชั่นอยู่ที่ทิปโก้ฮะ ช่องเจ็ดนะ ตรงตรงเนี้ย ไอ้ซอย เฉยพ่วงเนี่ยไกลๆไทยรัฐเนี่ยแหละ สามคู่ใช่ไหมครับอ่า อ่า ครับ ผม ครับผม อ่าอ่า
ตั้งแต่สักหกโมงครึ่งอะ จนถึงตีสอง แต่จะโชคดีที่ว่าเวลามันจังหวะเป๊ะเลย อ่า ตีสอง อืม
เขาเขาทางทัวร์เขาปล่อยคิวมาเราเราดูคิวสักอย่างเอ้ยโอเคเลย มีมีเวลาว่าง ครึ่งชั่วโมงถึงสี่ห้าที อ่า

ว่าเป็นยังไงตัวเจ็บ สถานการณ์

บรรยาย อืม ผมไม่เคย

อยู่หน้าสิบห้า ก็จะ อืม

คุณสมัครอ๋อ

ขะอยู่ ผีเข้าผีออก ยุคแปดศูนย์ ใช่ใช่ยุคนั้น

ดังมาก ดังแต่ไม่ได้แชมป์ แมนยู
บ๊วยบ๊วยบ๊วยตอนนั้นผมจะไม่ปิดเอเวอร์ตันมีโผล่
คล้ายๆแบบนี้นะคือเป็นทีมที่ดีนะแต่ไม่ได้แชมป์ มีสตาร์ดังมาเยอะแยะสมัยเด็ก มีตลอด ยุคยุคพี่เกนฮอดเดิล เกนฮอดเดิลออสซี่อดีเลสซึ่ง อาร์เจนตินาที่ได้ได้แชมป์ฟุตบอลโลก ดังแต่ไม่ได้แชมป์คล้ายๆกับแมนยูแต่แมนยูเนี่ยแฟนลิเวอร์พูลเขาจะจำแม่น เแต่ไม่ได้แชมป์ แล้วเขามีมาตลอดนะ มีตลอด อะเกนฮอดเดิล อ่าออสซี่อดีเลส อ่าครับผม ครับ พราะว่าแมนยูเนี่ย

แล้วมาแล้วมาชนะหรือว่าเสมอลิเวอร์พูล

มันก็ต่อฟิลลิ่งนั้นเราคือถ้า
ยุคนี้มันง่ายเพราะมันมีโซเชียลทุกคนจะ
แต่ตอนนั้นเราก็ทำไมเราก็คือมันพอไปตามอ่านอ๋ออ๋ออ๋ออ๋อมันเป็นอย่างนี้
เองเพราะอย่างนี้อย่างนี้อ่า เออมันก็เลย ครับ
โย่งไม่มีข้อมูลยุคเรายุคสมัยนี้มันมีโซเชียลคุณ

แต่ยุคพี่โย่งเขาจะหาจากไหนถ้าเขาไม่ขนขวาย

ดูมาจนจนจนไปแข่งรายการแฟนพันธุ์แท้จนจนแอปรู้ว่าเนี่ยคือคือคนที่
แฟนลิเวอร์ พูลเดน ตาย อิน ลิเวอร์พูล อ่าเดนตายจริงๆที่นี่ผมต้องถามว่า กี่ปี กี่ ปีกี่ พูดซะน่ากลัวเลย อ๋อ
ถ้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐตอนเราผมพี่เด็กๆก็น่าจะปห้าปหกอะ ปห้า
ปหก โอ้ โห ครับครับ ยุคแปดศูนย์ น่ะ จริงๆเป็นคนชอบอ่านหนังสือ อยู่แล้วอ่าน หนังสือพิมพ์อ่านอะไรอ่านหนังสือการ์ตูนกีฬาการ์ตูนฮา มิตีนระเบิดอ่านหมด
รองเท้าบิลลี่ ลอยออฟโลเวอร์ เนี่ยมันก็อ่านไงพอมันอ่านมันก็เจอ อ่านอ่านอ่าน เพราะจริง
หนึ่งในคนที่สมมุติว่าวันนี้วันนี้ยุคเราแล้วกันเด็กอาจจะไม่รู้
เราเราถามว่าแฟนลิเวอร์พูลที่นึกออก มันมีพี่แจ็คกี้ อยู่แล้ว ที่แบบเป็น อืม ก็พี่แจ็คกี้
คือมันผ่านยุคอ่ายุคอ่านหนังสือแล้วมายุคทีวี
แล้วก็มายุคโซเชียลอันนี้เรามาสามยุคด้วย
ผมที่ผมจะถามต่อคือว่าช่วงนี้ช่วงไหนคือช่วงที่เจ็บปวดที่สุด
ที่รู้สึกว่าทรมานเหลือเกินในการเป็นแฟนลิเวอร์พูล
น่าจะช่วงยุคแรกของการเป็นพรีเมอร์ลีก
ก็มีรักษาการแล้วก็เป็นซีซั่นออกมาก็เป็นแกมซูเนส
เขาแล้วซื้อนักเตะแบบบ้าบอมา
เตะแบบ ใช้กำลังอะ

หายไปเลยเขาจะมี เขาไม่มาต่อ ไป

ปวดนะ โอ้โห แล้วนึกนึกท่านผู้ชมลองนึกถึงหน้าพี่บิ๊กจ้า มันกลายเป็น
แล้วเดินมาพูดใส่อย่างเงี้ย แล้วก็ไปเลย เอาไปเลยทิ้งให้เรา

แมนพวก อ่าใช่ใช่ นิวรัตดอก จูเลียนดิกส์อ่าที่ผมเคยเคยตามดูอยู่นะ อ่ามันก็กลายเป็นอีกทรงมันแล้วมันก็แยกก็อยู่ที่ ก็นิวรัตดอก
มันก็รู้สึกว่าคือนักเตะแต่ละคนมันซื้อมาแทนคนเก่าๆไม่ไม่ดี
จำไม่ได้ จริงๆมันคนละ เกรดมันคนละ เกรด เราก็รู้สึก ใช่คนละเกรดเลย
มันเลยตกเลย ที่แปดที่เก้าเลยแล้วมี ตกเลย

รู้สึกว่าแย่รู้สึกว่าแย่ แต่ก็พอพอช่วงหลังจากนั้นมาก็ก็เริ่มรู้แล้วมัน
เริ่มทำใจเรารู้แล้วว่ายากแล้ว
พอมีข่าวเรื่องจะขายทีม ลิเวอร์พูลนะ เออมากระทั่งกับ อ่า อืม
มาถึงเมืองไทยมันอนาถานะ
ตรงแล้วทีมอย่างลิเวอร์พูลคุณต้องมา
ตอนที่มีข่าวกับคุณทักษิณแต่ก่อนใช่ไหม
รู้สึกเฮ้ยมันแปลกๆเว้ยมันมันมีปัญหาแล้วล่ะ
ใช่มีปัญหาแล้วทำไมพวกอาหรับไม่ซื้อ

มาถึงเอเชียขนาดนี้ได้ยังไง
มีปัญหาแล้วก็เลยรู้ว่าตอนนี้การแข่งขันมันสู้ไม่ได้แล้ว
เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์นะเพราะก็ตกชั้นไปครั้งหนึ่ง อ่าใช่
แต่เขาก็เป็นทีมที่มีฐานกองสนามเขาใหญ่กว่า

มากกว่า แล้วก็มีการทำการตลาด

ถ้วยไม่ได้ได้กล่องถ้วยไม่ได้กล่องไม่ได้ได้เงิน ได้เงิน
มันก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บต้นทุนมันมีอยู่แล้วไง

มึงซื้อใครมาก็ดีหมดเลยวะซื้อ ตัวอย่างผมตอนยุคเวลอนยุคนั้นอะ อ๋อเวลอน
แต่เวรอนอาจจะไม่ไม่ประสบความสำเร็จนะ แต่เรารู้สึก ไม่สุดแต่ก็แต่ก็โอเค
แล้วดูหันมาดูลิเวอร์พูลตอนนั้นออยวินลีออนฮัสเดน
คาวไฮลิสใครก็ไม่รู้ยาลี่ลิสมาเน่นคือตัวที่แบบเหมือนพร้อมปลดระวังอะ
แต่ยาลิมันเน่นนี่ก็ถือว่ามาลิเวอร์พูลช่วงปลาย

รู้ได้ ไงวะ เยอะ เออมันรู้ได้ไงว่า เหมือนมันรู้ ข้อมูลเนาะ

ยุคนั้นเหมือนเด็ก ใช่ใช่ครับเราเหมือนเด็กบ้านนอกอะ เราเป็นผู้การเองใช่ไหม
ว่าบ้านไม่ใช่เด็กบ้านนอกเด็กเด็กบ้านจนอะแล้วเห็นบ้านเพื่อนแบบโอ้ยมึง ซื้อไม่คือตอนนั้นเรายังคือพูดง่ายว่าสื่อโซเชียลเราเราไม่มี มันมีแค่ทีวีไม่มีครับ
ไม่ออกเหมือนตอนนี้ตอนนี้เราเห็นแล้วเราได้ดูกันเล่นเนี่ย ก็ ใช่ครับ
ซื้อของดีมา ระบบดีอยู่แล้วซื้อของดีมายิ่งง่ายเลยโค้ชเก่งอยู่แล้ว
ตอนตอนนี้เชียร์ตอนเชียร์บอลไทย ไม่ต้องมาสแตนคอลิมอร์ไง อ่าเอ้ยแต่ตอนนั้นคอลิมอร์อยู่ฟอเรสต์เขาถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของฟอเรสต์ แต่พออยู่ลิเวอร์พูลก็ก็เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย แน่นอนไม่ได้แล้วก็ย้ายออกไป อ่ามันไม่

มันเห็นว่ามันจะต่างกัน เนาะ เพิ่งมาเนี่ย
เพิ่งมายุคหลังที่รู้สึกว่าเออซื้อตัวดีขึ้นยุคคล็อปนั่นแหละด้วยซ้ำ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเจอร์เก้นคล็อปเขาก็ เหมือนกับทำงานตามนโยบายด้วย
เพราะรู้ว่าไม่ได้มีตังค์ให้เยอะ
ก็ต้องซื้อ ซื้อแบบแม่นหน่อยใช่
ซื้อแม่นๆหน่อย แล้วก็ มาทำ ซื้อแม่นๆ หน่อย
ถือว่าคล็อปซื้อตัวมา ในยุคคล็อปเนี่ยผมถือ

ผมกล้าพูดเลยนะว่าเป็นทีมที่ใช้เงินได้ดีที่สุด

แต่มาเน่เนี่ยมาเน่นี่เขาดัง
รอที่จะแบบทะลุใช่ไหม
คือมาเน่ซื้อมาเพราะยิงเราไง

ได้แต่เหลไงสุดท้ายโดนไป ไม่แต่ไม่ไม่

ผมถามก่อนที่จะเข้าเข้าคู่หลัก อ่าเมนเมน

เป๋ซะแล้วหลังจากที่โดนเราตีเสมอไปแล้วเขาเขา

มันคือประสบการณ์ไง ใช่ไหม มันประสบการณ์ อ่า
คือของพวกนี้มันพูดไม่ได้มันต้องเจอเอง
ทั้งโค้ชอาริต้าก็ไม่เคยลุ้นแชมป์
นักบอลชุดนี้ยิ่งไม่เคยเด็กวัยรุ่นอีก

ใช่ไหม มันก็ดูเหมือนตอนลิเวอร์พูลบอลวันนี้ต้องชนะคุณทำได้แค่เสมอ
เขาพร้อมที่จะเข้าเบรก ตบหมดโต๊ะเลยทีเดียว

ถ้าสมมุติเป็นในเกมกีฬาสนุกอาร์เซนอล แล้วก็
คือไปลุ้นแชมป์กับพวกนี้อย่าสูสีอย่าอย่าไป นำสี่ห้าแต้มหกแต้มเจ็ด แต้มเนี่ย อืม อ่า อะ

ใช่แล้วก็ย้อนไปดูมูลินโญ่ปีแรก เขากดไปสิบห้าแต้มก็ท้อแล้วใครจะไปไล่ไล่ยาก

แล้วยิ่งเล่นยิ่งนักบอลยิ่งมั่นใจนำสิบนำสิบห้าแต้มเนี่ย แค่ชนะในบ้านเออก็แชมป์แล้ว กล้าเล่นนึกออก

ใช่วันนี้คุณไปไล่ให้ปล่อยให้เขาเบียดเบียดเงี้ยเสร็จ เพราะประสบการณ์คุณสู้เขาไม่ได้ เสร็จ ทุก

ทุกอันเลยไอ้ตั้งแต่ตั้งแต่นารอสอะตั้งแต่โรเจอร์ตอนโซเลสอะ
โรเจอร์ก็มีประสบการณ์ โรเจอร์มี อ่า ก็โดน
ปีนั้นแมนซิตี้ไม่ดีนะไม่ค่อยดีเลยแล้วเป็นรองสถานการณ์เป็นรองลิเวอร์พูลด้วย

แต่แค่สองนัดที่ลิเวอร์พูล แพ้เชลซี แพ้เชลซีชุดสำรองด้วยนะ แพ้คาบ้านเลย โดน แล้วก็ไป อ่า ใช่ใช่ใช่ ลื่นอะ

ไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้ แล้วก็เสม อ อืม โอเค

นักบอลเขารู้เขารู้แล้วว่าจบ
บอลนำสามศูนย์คุณปล่อยให้สามเท่าไหม
หรือว่าบอลเล่นกับเชลซีควรเสมอก็ไปแพ้

ใช่ ใช่ครับ แล้วจริงๆแมต ช์แมตช์ของเชลซีมันเสมอได้มันไม่ต้องชนะ แต่ไปเกรงจะเอาให้ได้ ไป บุกใส่ มันก็เลย นั่นแหละมันมันมันคือคือจะบอกว่าฟอร์มการเล่นหรืออะไรไม่เกี่ยวนี่คือประสบการณ์การลุ้นแชมป์จตอนนั้นแมน ซิตี้ยังไล่ตามอยู่ฮะ ทำให้แมนซิตี้ได้เปรียบก็จบอืมอืม อืม อ่า ไปบุก ใส่เขา ไง ไป บุกใส่ ก็ อืม อ่า ครับ
จริง มันเฉพาะนัดนั้นเลยเหมือนเหมือนอาร์เซนอลตอนนี้คุณ โอ้โหนำลิเวอร์พูลก่อนสองศูนย์อะอยู่อยู่ก็เป๋โอเคนัดกับลิเวอร์พูลมันพอจะพูดว่าเป็นทีมใหญ่ด้วยกัน มันมันโอเคเสมอได้แต่ต่อมากับเวสต์แฮมและ บ๊วยเนี่ย เนี่ยคุณโดน อ่ามันชน เวสต์แฮม เซาท์แฮมป์ตัน ไม่ กับกับเวสต์แฮมก็นำเข้าไปขนาด
เพราะตอนอยู่ในบ้านยังโดนไปสามลูกเลย ตอนนี้ใจเจยมันไปหมดแล้ว อ่าใช่

ใครนะลาปอส

เยอะ คือแบบ อะไรนะคนที่จ่ายบอลที่แย่ที่สุด

ที่จ่ายไม่ในแผงลุก เกมลุกเขาคนที่จ่ายบอลแย่ที่สุด อ่าในแผงลุก
โฟเดน นั่นคือจ่ายแย่สุดแล้ว โอ้โหแบร์นาโดซินวาพวกนั้นแม่งคือจับวาง
แล้วตอนนี้ปีนี้แจ็คกิริต top form อีก อ่าใช่ใช่ใช่ปีนี้แจ็คกิริชฟอร์มดีมาก แล้วก็มีฮาลันอีก
ตัวหนึ่งโอ้ โอ้ ไม่รู้ทำไง เออไม่รู้ทำไงกับ อสูรชัดๆ
กลัวแล้ว ก็ลุ้นให้อาร์เซนอล

เก็บไว้

ไม่พูดไม่จาอะไรหายไปเลยสอง เท่า คราว
คราวนี้ถึงโอกาสพี่แจ๊กกี้แล้ว
พี่แจ็คกี้มีอะไร ฝากถึงพ่อป๋องไหม ไม่แต่ ว่าพี่
ป๋องก็เคยเคยทำคลิปมาให้

เขาฟันทงให้เซนนอนแชมป์นะ เขาพูด ตั้งแต่ เอ อเฮ้ย

เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลให้ที่สามอะไรของเขาไปเรื่อยเปื่อยที่สองแมนซิตี้อะไรเขาเออ เออ
เกือบจริงเหมือนกันนะเกือบจริงเหมือนกัน

แค่เกือบนี่เป็นไงขิงใส่ด้วย

วันนี้ที่เราจะมา พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการทำนายดวงชะตา
ในเกมสุดสัปดาห์พรีเมียร์ลีกในอาทิตย์นี้นะครับ
แม่นจริงป่ะเนี่ย เอ้ย โฆษณา

ซึ่งจะเตะกันในคืนวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นี่เอง

อย่างเงี้ยนะเพราะเท่าที่เราเห็นแต่ละคนก็ไม่ไหวเลย
พื้น ไอ้ดาวินซอนซานเชสนี่ก็ลงมาก็เสียตลอด อืม
แล้วก็มีคริสเตียนโรเมโรซึ่งอันนั้นทีมชาติอาร์เจนตินา
ดู นี่หน่อยแต่ มันก็เล่นกันไม่ค่อยเข้าแชมป์โลก อืม
แล้วก็กอง กลางคือหน้าหน้าดีเนี่ยเห็นไหม หน้าดีใช่ครับอืม
คล้ายๆลิเวอร์พูลเหมือนกัน ยิงได้ ยิงได้เพื่อน อืมเออทรงเดียวกัน ทรงเดียวกันใช่
กองหน้าหาเงินกองหลังใช้เงิน ใช้เงิน
สเปอร์ก็เลยเละเทะแล้วก็สปิริตก็ไม่ดีเอานี้ก็ไปกันใหญ่เลย

อีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าสเปอร์น่าจะเปลี่ยน

ที่เห็นด้วยนะ จริงยอริสไม่ได้เหนียวอะไรขนาดนั้นนะ ถึงคราวถึงคราวจะ เออผม

ไม่ได้เหนียวอะ แล้วเล่นพลาดบ่อย แต่ว่าทำไมเขาถึง
เขาบอกว่าไอ้ประตูที่เล่นพลาดเยอะสุดเนี่ยในใน top กลุ่ม top six

เขาไม่ได้มีแบบตัวสำรองที่ไว้ใจได้เลย
และที่สำคัญคือเป็นกัปตันทีมด้วย
ก็คงจะได้บารมีจากทีมชาติฝรั่งเศส

ใช่ไหม มันพลาดยาก ใช่ใช่ใช่

นี่คือกลายเป็นปัญหาไปหมดเลย จับมา ตรงไหนอืม

แล้วที่มีข่าวกับยูเลียนนาเกลส์มันเนี่ย พี่ แจ็คกี้คิดว่า อ่านี่นี่น่า สนใจนะ
มตินะสมมตินะถ้านาเกลสมันเขาได้มาคุมสเปอร์จริง
ดูทรงมีความน่ากลัวขึ้นไหมใน

แล้วนากมันจะคล้ายครอป

ตอนนี้เขาทำไลป์ซิกนี่ก็เห็นชัดเลย ทำจนบาเยิร์นก็เอาไป อืมใช่
ทำไปยันเขาทำง่ายดิตัวมันดี เออถ้าว่า ไม่มีแฟนเป็นนักข่าวกีฬาก็ อืม
แล้วเป็นนักข่าวฟุตบอลสายบาเยิร์นอีก พวกนักบอลมันก็รู้สึก ไม่ค่อยไว้วางใจโค้ชแล้วเออไป อ่า ไม่ไม่ค่อย
ไปพูดอะไรไปเอาไปนี่หรือเปล่า มันผลประโยชน์ทับซ้อนไง ไปลงข่าวปะวะอะไรอย่างงี้ อ่า
เดี๋ยวคิดดูดิทีมนั้นมันก็มีอะ
ตัว โอ้ตัวแค่อายุน้อยกว่านอยเออร์เอง
ก็ต้องวิเคราะห์ทีมเสร็จแล้วก็ต้องเปลี่ยน

เขาใช้เงินฟุ่มเฟือยอยู่แล้วอะอันนี้พูดตรง

อีกแล้ว นาฬิกาเท่าไหร่ครับ สองร้อยครับผม

เรา เราเนี่ยนะ เราเนี่ยนะจะผูกเรื่องนั้นให้ได้ เชื่อไหมไอ้ตัดต่อ ไปดีกว่า ตัดออกตัดออกตัดออก
ใส่เข้ามาอีกหาเรื่องให้กูเนี่ยเก่งเหลือเกิน

แมนยูก็ต้องการเบอร์เก้า แล้ว ก็แมน ยูก็เป็นอะไรไม่รู้ชอบซื้อนักเตะ อ่า ต้องการเบอร์เก้า ใช่ครับอ่า
เปอร์ใช่ไหม ซื้อไปเก่งทุกคนเลย เอาตั้งแต่สมัย เขา อ่า อ่า
สมัยเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันใครรู้ว่าเทดดี้
เชียงแฮมนี่จะสุดยอด ใช่ไมเคิลคาริกอีก
ลิเวอร์พูลด้วยบอกให้ก็ได้ ยิงยิงใส่ ไม่พอมาพูด

ต้องยอมรับ ใช่ไหม เออว่ะ
เขาขาดเบอร์เก้าไม่มีเบอร์เก้าไม่มีเบอร์เก้า
แล้วในแง่การตลาดในเชิงการตลาด ก็คุ้ม รู้หมดเลยได้หมดมี
ใช่ใช่ใช่เพิ่งนึกออกอีริกเซนก็เคยอยู่สเปอร์ด้วย
เพื่อนเก่ามาจอยกันอีลิกเซนจ่ายเคนยิง
อีริคเซนจะยังหมายถึงว่าอลิเซนจะยังอยู่เหรอหมายถึงว่าจะ

ดูลอยแหละเพราะว่าด้วยวัยเขา

กับไบตันกับเซมิโร่ก็ไฟเขียวกันนะ

ใช่เมื่อก่อนเมื่อก่อนเขาเคยพี่ตาเคยบอก

ถ้าแมนยูอยากได้เนี่ย เออ ใช่

เชื่อผมคือคือในความรู้สึกผม

แล้วราคามันจะสูงกว่าฝีเท้า
ทีมเกรดแบบนี้ซื้อไม่ไหว

คาวินฟิลิปยังไม่ได้เล่นเลย

ขนาดตัวเคยเป็นตัวจริงทีมชาติอังกฤษได้นี่ช่วงยูโร ใช่ นะ
กลับมา ทำนายไทยทักเลยไหม

เป็นคู่ที่คิดว่า น่าจะใหญ่แหละ

แย่งพื้นที่ top four โดย โดย โดยตรงเล ย อ่า
ตรงทั้งที่ทั้งสองทีมอะก็ดูห่างไกลทั้งคู่นะ

อะก็เรามาทำนายทายทักกันดีกว่า ว่า โอเค

ก็คือเราจะเปิดไพ่ทีมละสามใบ

แนวโน้มรูปเกมของคู่นี้สองทีมนี้

ดูได้ขนาดนั้นเลยเหรอ อยากรู้แล้วเนี่ย ดูดวงได้ไหมดูดวงได้ไหม พี่แจ็คกี้ต้องลอง ต้องลองอะ ได้สิได้สิได้สิ นี่เพื่อนสนิทพี่แจ็คกี้
เลยเขาบอกว่าเออเนี่ยเมียผมชอบมากเลย เห็นไหมเขาไอ้ผมเมียเขาผมก็เห็นมาตั้งแต่มันเป็นนักศึกษาอยู่เลย อ๋ออุ้ยอุ้ย อุ้ย เอาแล้วเว้ยเรื่องนี้หลังใหม่ เอาเว้ย เอาเว้ย พอพอ
ตัดเข้ามาตัดกลับมาเข้าเรื่องเกี่ยวกับเราจะมาทำนายไทยทักนะครับ
เดี๋ยวจะให้พี่แจ๊กกี้

ลิเวอร์พูลเลือกมาแล้วสามใบ

เป็นตัวแทนสเปอร์ ปีตาเป็นตัวแทนสเปอร์ ใบนี้

อ่าเผื่อเขาจะมีใจให้กับเราอุ้ย นอกเรื่องไปแล้วอะเรามาเปิด
ลิเวอร์พูลก่อนนะ สามใบ รูปเกมและแนวโน้มของลิเวอร์พูลจะเป็นอย่างไร โอเค ครับ
โอ้ลิเวอร์พูลใบแรก Wheel of Fortune ใบที่สองอัศวินถือเหรียญ
และใบที่สามห้าดาบ โอเคเดี๋ยวเรามาว่ากัน ทีละใบ อ่า อะ ใบแรกเดี๋ยวดี แน่ๆผม จำ
ใบแรกนะครับของลิเวอร์พูลคือ Wheel of Fortune
Wheel of Fortune ความหมายของเขาถ้าตามหน้าไพ่จริงนะ
คือวงล้อแห่งชีวิต
ถือว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังอาจจะพบเจอความก้าวหน้าในชีวิตไปในทางที่ดี
เพราะ Wheel of Fortune ถ้าความหมายของไพ่เนี่ยถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะ

ขับเคลื่อนไปสู่หนทางที่ดี

ส่วนอัศวินถือเหรียญไพ่ใบที่สองของเขาอัศ
ความหมายของอัศวินคือความเป็นนักสู้ความเป็นนักรบ นักสู้
และความเป็นนักรบอันเนี้ยเขาถือเหรียญ
เขาถือว่าณตอนนี้นอกจากความเป็นนักสู้แล้ว

และเขาเหมือนเขามีความหวังหรือเขามีเป้าหมาย

ถ้ารางวัลของเขาที่เขาคาดหวังก็คือเป็นแต้มก็ได้

อะไรหรือเปล่า โอเคพอส่วนใบที่สามโอเคมันไม่มีแต่ แม่ อะใบที่สามนะครับห้าดาบ ไม่มีคำเชื่อม
ความหมายของห้าดาบเป็นความหมายที่ถ้าแปลแปลตาม
คือความมีอีโก้

อันนี้น่าจะตรง character เจนคอปนะ เออกำลังจะบอก

ถึงยากอันดับสี่ก็สู้ ก็สู้

แต่ข้อเสียของเขามีอยู่นิดนึงคือ
ถ้าเขาดื้อรั้นหรือเขายังใจร้อนจนเกินไป
ผลที่เขาคาดหวังหรือเขาแผนที่เขาเตรียมมาเนี่ย
อาจจะเป๋หรืออาจจะทำให้ไม่เกิดผลดีในช่วงปลายเกมก็ได้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราเปิดของลิเวอร์พูล

เรามาดูของสเปอร์กันแล้วจะได้มา compare กันว่าเป็นอย่างไร อะ

สเปอร์ใบแรกราชาถือไม้

ใบที่สองแปดถ้วย
และใบที่สาม แปดเหรียญ เอามาทำอะไรเยอะแยะ

อะไรวะเนี่ย เออ เอามาเลยแปดถ้วยหก ถ้วยก็ ไม่รู้

ถ้าเป็นภาษาฟุตบอลเขาก็ไม่กลัวนะ
หรืออะไรนู่นนี่นั่นอะมันก็ไม่ได้คีย์จะเรียกว่าไง ไม่ห่างกัน

เขาขี่กว่านะ แต่ใบที่สองของสเปอร์ครับคือแปดถ้วย ดีกว่าดีกว่า
ความหมายของแปดถ้วยคือถ้าภาษาฝรั่งหรือความหมายตรงนะ
ไม่เอาซะแล้ว ไพ่นี้ไม่ดีดิ ความหมายนะบอกไว้ก่อนเลย

ความหมายของแปดถ้วยอย่างที่บอกก็คือเดินหนีห่างหรือแบบ
เป้าหมาย ซึ่งเขามองว่าอาจจะมองได้ว่าเป้าหมายที่เขา เหมือนจะเรียกว่าไง ลง ไปสู้กันตั้งเกมไว้นู่นนี่นั่นลิเวอร์พูลอาจจะ ซัดนำขึ้นนำหนึ่งศูนย์ สองศูนย์อะไรก็ว่า ไป ตั้งเอาไว้อ่า ยอม ยอม ไปเลย
สเปอร์ก็อาจจะถอดใจ ถอดใจได้ ส่วนใบที่ สาม ของสเปอร์ครับ ได้ไพ่แปดเหรียญแต่ไอ้แปดเหรียญเนี่ยความหมายของ แปด เหรียญนะ คือความมุ่งมานะ ความพยายามความบากบั่น อ่า เออดีว่ะ
มึงจะเอายังไงกันแน่มึงมึงเป็นไบโพล่าเหรอ เดี๋ยวจะเดินหนีเดี๋ยวจะบาก บั่น ความสู้เออกำลังจะ บอกเลยกำลังจะบอกเลยว่าไพ่ใบนี้เหมือนแอบมาพลิกตรงนี้นิดนึง เออ
สเปอร์เหมือนเขาเรียกว่าไง อาจจะแบบท้อถอยหรือกำลังใจหรือโดนนู่นนี่นั่นอะไรไป แต่พอแบบเหมือนพักครึ่งไปปุ๊บ อืม
ในความหมายคือสองสองอันแรกลิเวอร์พูลเหนือกว่าแน่ อ่า

เนี้ยบอกไว้ก่อนเลยนะไพ่สเปอร์แปดเหรียญ

คือสมมุติลิเวอร์พูลยิงนำเยอะถอดใจ
แล้วก็ไปปลุกใจกลับมา หกใบเนี่ย ไพ่ตัวไหนดีสุด หกใบ

อ่า ถ้าพูดง่ายๆนะตอนเนี้ย
เดี๋ยวขอถ่ายส่งมาให้เจนคอปหน่อย

แต่เราจะมาเปิดไพ่จับใหญ่กันเลยดีกว่า

แสดงว่าตอนนี้คือ ลิเวอร์พูลอาจจะ เราเห็นรูปเกมแล้ว

แต่ไม่ได้ไม่ได้ที่จะปิดง่าย
เราก็เลยจะมาทำนายอีกใบหนึ่งเลยว่า

ใบนี้ ผมรู้ คุณหยิบไพ่ไม่ดีแน่นอน

พี่หอยคุณเนี่ยนะ

ว่าแนวโน้มใครจะชนะในนัดนี้ระหว่างลิเวอร์พูลกับสเปอร์

ลิเวอร์พูลได้สามเหรียญ
ส่วนสเปอร์ได้เด็กถือถ้วย
มีความสูสีกันเกิดขึ้น
เหรียญสามเหรียญความหมายของสามเหรียญ
ถ้าตามแปลตามหน้าไพ่นะครับคือ
การลงทุนหรือการระดมความคิด
หรือการเขาเรียกว่าแบบเหมือน brainstorm อะ
มาวางแผนวิเคราะห์นู่นนี่นั่น
ซึ่งแนวโน้มของแนวในนัดนี้เนี่ย
ลิเวอร์พูลอาจจะเหมือนเขาเรียกว่า
ถ้าวางแผนดี คุณก็อาจจะมีผลรูปเกมที่ดี
และอาจจะนำซึ่งชัยชนะในนัดนี้ก็เป็นได้
ส่วนสเปอร์ครับได้เด็กถือถ้วย
ความหมายของเด็กถือถ้วยไม่มีอะไรเลยนอกจาก
กูใช้ไฟ กูใช้แรง passion
ใช้ใจสู้เพียงอย่างเดียว

เด็กเป็นตัวแทนของความเป็นแบบ
ความ alert อะ ความ สู้ความสดใหม่ อืม บ้าพลัง อืม

ถ้วยเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นความหวัง

และมี passion ที่แรงกล้าที่ยอดเยี่ยมในนัดนี้
สเปอร์ก็อาจจะได้ผลการแข่งขันที่ดีก็ได้เช่นเดียวกัน อืม
ถ้าทั้งสี่ใบของทั้งสองทีม

ผมว่าถ้าทีมชนะนะเอา

ถ้าทีมชนะผมคิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะ กำชัยชนะนัดนี้ไป
แต่โอกาสเสมอก็มีสูงเช่นเดียวกัน
อ่าทีนี้ นับกันเป็นในร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย

โอเคถ้าลิเวอร์พูลชนะนะ

ลิเวอร์พูลอาจจะชนะหรือเสมอผมไม่ยอม

สเปอร์ชนะเท่าไหร่แล้วก็เสมอเท่าไหร่
นี่คุณถึงขั้นหลับตานี่คุณใช้ยานพิเศษอะไรหรือเปล่า?
ยามสามแต้มอยู่ ลิเวอร์พูลมีโอกาสชนะนะ เอ้ยโอ้โหเป็นไง
โอเค อะเหลืออีกหกสิบ เหลืออีกหกสิบที่คุณต้อง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออีกหกสิบ เหลืออีกหกสิบ

ชนะครับ ก็ตอนนี้เหลืออีกเท่าไหร่ เหลือสี่สิบ ยี่สิบ ไม่ยี่สิบอะสี่สิบ เหลือสี่สิบก็ สี่สิบสี่สิบ เอาสี่สิบ สี่สิบก็เป็นผลเสมอ แปลว่าผลเสมอกับลิเวอร์พูลชนะ

ถ้าอย่างนี้ผมแบ่งให้นิดนึงแล้วกัน

ผมคิดว่าลิเวอร์พูลนัดนี้น่าจะ กำแต้ม หนึ่งถึง สาม ใช่ถูกต้อง มีหนึ่งถึงสาม อ่า แต่สเปอร์มีไม่ศูนย์ก็หนึ่ง อืม
ถ้าดูตามนี้นะตามหน้าไพ่นะครับ
เน้นย้ำเหมือนเดิม

แต่หลังๆคุณหลังๆคุณโอเคสถิติคุณดี

แต่เฉือนมากอะไรสักอย่าง ใช่ใช่

อันนั้นทายหน้าเกมว่า
มีโอกาสเสมอแต่ถ้าผลชนะเนี่ย
น่าจะเป็นลิเวอร์พูล แล้วก็ เออไม่แต่นั้นถูกนะเกือบถูกเพราะลิเวอร์พูลก็น่าชนะนะวัน เออ นั้นหักทุกปากกา น่าชนะ ที่ผมยอมว่าต้องให้ ใช่ใช่

มาแล้วแกไม่รู้สึกนั่นแหละเพราะแกก็ทางผีทางอะไรเหมือนกันนะ
ไพ่ออกมาก็เป็นให้ลิเวอร์พูลเหมือนกันนิดนึงใช่ไหม ใช่ไหม ไพ่
ออกมา ดีกว่านิดนึงผมเลยบอกว่าเสมอมีโอกาสเสมอ ดีกว่านะ
แต่พอสุดท้าย แกโวยวาย โวยวาย
ฟอร์มตอนนั้นคือแฟนลิเวอร์พูลยังคิดว่ามีสิทธิ์คาบ้านไง
ตัวปั่นเลย นั่นแหละ ครับก็อะก็ถือว่าเออ
คู่นี้รูปแบบและผลการแข่งขันก็จะออกมาประมาณนี้
อันนี้ถ้าพูดถึงจากที่ ฟอร์มตอนนี้
ก็ต้องฮึดสู้ใช่ไหม อิเละอิเละเคขะมา เออเนี่ย ใช่ ก็ต้อง สู้แล้วก็ใช่ครับอีเลเค ขะไม่ได้

มาด้วยความแบบแรง passion

ยังไงถ้าเราเปิดดูว่าอาเซนอนกับเชลซี

ตามตามชื่อชั้นมันก็ใหญ่อยู่แล้วแล้วก็

เพื่อนคือถ้าเพื่อนถ้าเพื่อนไปในทางที่ดี
หัวเชิดขึ้นมาเราก็ยังเป็นเพื่อนกัน
เพื่อนจะลงไปเลขสองตัว
ไหนคุณบอกว่าฤดูการนี้เป็นเพื่อนรักคุณไง
เชลซีอะทำไมอยู่ดีคุณทิ้งเนี่ยมา

ไปไม่ได้พ่อแม่ตีตายเลย

จะ โละทีมงานเก่าออกหมดเลย เห็นไหม อ่า แล้วมันงง
มันก็แปลกเพราะทูเคิลเขาก็ เขาก็ทำงาน อ่าใช่ครับ
หมีมันคนละเรื่องใช่ไหมเพราะเขาโละบริ
บริหารโละออกหมดเลย โค้ชทั้งโละ เออตลกกันนะ อ่า ทั้งทีม อ่า
การณ์น้อยกว่ามาทำงาน ไปกันใหญ่เลยคันนี้ ถูก คือปลดปลดทูเคิลเนี่ย อืม
ปลดเร็วใช่แต่ปลดพอตเตอร์เนี่ยปลดช้า ไม่ได้ match อะไรกันเลย นาน
แปลกไหม มาจับไพ่กันเลยไหม เอาจับ อะได้ ใบเดียวก็พอใบเดียวก็
พอ ก็จับอย่างนี้แล้วกันเป็นอาเซนอนหนึ่งใบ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
ได้หกเหรียญอ่าส่วนผลเสมอครับคือสามไม้
แปลง่ายแบบว่า หกหนึ่งอะไรอย่างนี้ไม่เอานะ
ไม่เอานะ คุณแปลแบบว่าให้ให้เหมาะสมกับ
เดี๋ยวนะ เหมือนกูโดนด่ายังไงไม่รู้เลย
อะกลับมา

อาจจะได้ผลการแข่งขันที่ดีก็ได้ในนัดนี้

หลายคนอาจจะคิดว่าเหรียญเยอะกว่าหกเหรียญเยอะกว่าหนึ่งเหรียญ

การบริจาคการทำบุญความ

จัดการหรือแบบอาจให้โอกาส
นักเตะคนอื่นๆได้ลงมา ประสบอ๋อ

เชลซีก็มองผลการแข่งขันแบบ
กลางไม่ได้แบบโดดเด่นอะไรมากขนาดนั้น
ก็ลอยตัวยังไงก็ไม่ได้ดีไม่ได้แย่ไป
อะไรประมาณนั้นส่วนสามไม้ครับ
ความยึดมั่นที่หนักแน่นและมั่นคง
ซึ่งถ้าดูตามหน้าไพ่ทั้งสามใบของ
ผมคิดว่านัดนี้ถ้าดูตามหน้าไพ่นะ

ลุ้นตำแหน่งแย่งแชมป์ต่อไปในเกมนัดนี้

แต่คุณจริงๆไม่ต้องถามอะ ทำไม

ก็ลุ้นบอลเชียร์บอลกันให้สนุกกันทุกท่าน
กันนะจ๊ะ อะก่อนจะจบรายการผมถามพี่แจ๊กกี้ก่อน

ระหว่างสองทีมที่ลุ้นแชมป์กันอยู่

เหมือนกับว่า เล่นบอลเล่นบอลข้างเดียวอะ

คือต่อยอยู่ข้างเดียวอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ได้มี โอกาสเลย อ่าไอ้ใช่ไหม
รอโดนอย่างเดียว รอ รอโดนอย่างเดียว

มันไม่สนุกบรรยากาศมันไม่มี
บางทีดูมาดูก็ไม่เต็ม

แล้วถ้าคุณเจอทีมเล็ก

คือสถิติ record สนามบอกไม่รู้จะ

มัน ในแง่ความสนุกของฟุตบอลมันไม่สนุกไง เดี๋ยวรถติด

ปีแล้วนะ แต่มาเน้นมาเน้นย้ำ
ปีแล้ว ทำไปเล่นไปเถอะ
เดี๋ยวก็สามสิบปี อะไร เออนั่นแหละ อุ้ย เอ๊ะถ้าสามสิบปีเหมือนทีมอะไรนะ

มากมากเลย พี่แจ็คกี้ฝากผลงานได้เลยครับ

ผมนึกถึงพี่แจ็คกี้พูดอย่างนี้ปุ๊บผมรู้สึกแบบ
วันไหนชวนพี่จอมมาสักหน่อยไหมมา
เหมือนตอนนั้นที่เราดูรายการตอนเราสมัยเด็ก
ผมอยากเห็นผมอยากเห็น ผมผมอยากเห็นคู่นี้ เขาไม่ค่อยกล้ามาหรอกตอนเนี้ย

ตอนนั้นผมผมนานแล้วนะเป็นสิบสิบกว่าปีแล้วอะนานแล้ว

ขึ้นไปตอนก่อนจะภาคก่อนจะแดงเดือดเขาก็มีกิจกรรม
เขามีให้แลกของเหมือนเหมือนกัปตันทีมแลกของ
พี่บาบูจับทงหรืออะไรไม่รู้ของลิเวอร์พูลแล้ว

หลังจากนั้นผมบอกผมจะตามคนนี้

แบบสถานการณ์ใช่ไหม พอมัน อ่า

พอออกมาปุ้งโอ้ต้องแสดงออกนิดนึง

เราดูเราดูฤดูกาลหน้าต่อไป

ปีหน้าน่าจะน่าจะเหลือสักห้าศูนย์
เพราะตอนก่อนอันนี้คือเก้า เจ็ดนะ

กูขอให้ปีหน้าแมนยูกูชนะบ้างเถอะ

เจอกันเจอกันที่แอนฟิลเนี่ย ผมตั้ง

ทำไมคุณไม่นับที่เขาเพิ่งมาเยือนเมืองไทยอะ

ฝากรายการของเราด้วย

ช่วงค่ำๆก็ติดตามรายการของเราได้ทางช่องทางต่างของ
เห็นหน้าไพ่แล้วก็เห็นความสนุกสนานเฮฮาของเรากันเช่นเคยนะครับ นะครับ
ก็ช่วงนี้ก็โค้งสุดท้ายของฟุตบอลแล้ว
ผมไม่ลุ้นอะไรแล้วผมก็ดูเพลินไป นะครับ
ไม่เอาอีกแล้วหลุดไปให้ถึงที่สิบไปเลยไป
โอเคยังไงวันนี้ก็ล่ำลาไปก่อนขอบคุณพี่แจ๊กกี้อีกครั้งครับผมขอบคุณครับ
แล้วก็วันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ให้หมอดูทักก่อนลงเตะ